เหลืออีกไม่กี่นาทีก็จะเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับ
ขณะนี้ประชาชนหลายหมื่นคนนะครับกำลังร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศจากรายงานสดของคุณสุภานีโคชพันธ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับเชิญครับ
เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นยินดีค่ะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล
ด้วยการสวดมนต์ข้ามปีและที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้
นับไม่อีกกี่นาทีเท่านั้นนะคะก็จะก้าวเข้าสู่ปีหมูทอง
ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ที่จะมีแต่ความเป็นสิริมงคลแล้วช่วงเวลานี้ค่ะ
มีประชาชนจำนวนมากนะคะรอที่จะเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี
ไปพร้อมๆกับประธานในพิธีนั่นคือพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
และคณะรัฐมนตรี เราไปดูบรรยากาศโดยรอบบริเวณท้องพิธีสนามหลวงกันกันค่ะ
บรรยากาศสดณเวลานี้นะคะที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เป็นช่วงเวลาที่ชาวพุทธหลายคนตั้งใจที่จะมาร่วมตั้งจิตภาวนา
เพื่อที่จะเริ่มต้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลไปพร้อมๆกันนะคะ
โดยทางรัฐบาลกำหนดจัดงานสวดมนต์ข้ามปีขึ้น
โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้นได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่
ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่พิเศษนะคะที่ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ
จากพระบรมมหาราชวังและวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
มาให้ประชาชนได้สักการะบูชา
รวมไปถึงได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศมาด้วย
บรรยากาศณเวลานี้นะคะใกล้เข้าสู่ช่วงของการนับถอยหลัง
แบบวิถีพุทธซึ่งสำหรับการดำเนินการนับถอยหลัง
แบบวิถีพุทธของงานในค่ำคืนนี้นั่นก็คือการตีคล้องนั่นเองค่ะ
ร่วมนับถอยหลังไปพร้อมกันค่ะ
หลังจากที่ท่านประธานในพิธีพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
ได้ลั่นของชัยเป็นจำนวนเก้าครั้ง
พระสงฆ์จึงได้นำสวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
โดยบทสวดสันเสริญคุณพระรัตนไตย
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย
และประชาชนชาวไทยที่ต่างก็ล้อมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
และถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศา
ปีใหม่แบบง่ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบวิถีพุทธ
หรือว่าเป็นการเข้าดาวน์แบบชาวพุทธที่สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย
ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขกายสบายใจด้วยนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามชมไทยรัฐทีวีอยู่ขณะนี้นะคะ
ก็ถือว่าท่านได้รับชมบรรยากาศสดที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ไปพร้อมกับประชาชนที่มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
เพื่อที่จะเสริมสิริมงคลในช่วงของปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้

กล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคล ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอพระ
บรรยากาศของงานสวดมนต์ข้ามปีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ถือว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนชาวพุทธเป็นจำนวนมาก
เดินทางหลั่งไหลมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยบางท่าน
มาข้ามคืนเลยนะคะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืน
มาถึงเช้านี้ร่วมทำบุญสิบวัด
สืบสวัสดิ์สิบราชการโดยกระทรวงวัฒนธรรม
จัดขึ้นและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
และช่วงกลางวันจนกระทั่งช่วงค่ำก็มาร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีนี้ด้วย
สภาพอากาศในช่วงเวลานี้อากาศดีนะคะ
ไม่หนาวเกินไปมีลมเย็นสบาย
ทำให้ประชาชนนั้นมีความสุขกายแล้วก็สบายใจพร้อมๆกันค่ะ
ในช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่
พระสงฆ์นั้นทรงพระสงฆ์นั้นให้พรนะคะ
แล้วก็มีการกล่าวอวยพรนะคะให้แก่ประชาชนด้วย
รวมไปถึง จะมีการ กล่าวราชสดุดีถวายพระชัยมงคล
จะมีการร้องเพลงบันเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี

รวมไปถึงยังมีขั้นตอนกำหนดการต่าง
ที่จะมีการอำนวยอวยพรจากนายกรัฐมนตรีด้วย
จากนั้นนะคะในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเก้านาทีค่ะ
จะเริ่มมีการสวดมนต์รับปีใหม่บทชัยมงคลคาถาหรือพาหุง
ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบริณฑระเทพยวรางกูล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย
และความสุขของประชาชนชาวไทยตลอดไปด้วยนะคะ
สำหรับประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ต่างก็รู้สึกปลาบปลื้มใจ ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
ส่วนบรรยากาศในเวลานี้นะคะ
ประชาชน ลุกขึ้นยืน
ถวายความเคารพและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
สงใหม่ จงเสด็จ กลาง ความไว้อา
นับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะคะ
และจากนี้ไปค่ะก็จะเป็นการที่ร่วมกันร้องเพลงพรปีใหม่
ท่านผู้ชมที่ชมข่าวอยู่ณเวลานี้ก็ร่วมร้องเพลงพรปีใหม่ไปพร้อมๆกันได้นะคะ
ส่วนประชาชนที่มาร่วมงานตั้งแต่ช่วงกลางวัน
ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกปลื้มใจและมีความสุขที่ได้มาร่วมงานสวดมนต์ข้ามปี
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะคะ
เป็นที่สำคัญของพิธีกรรมต่างๆทางศาสนามายาวนานนะครับ
แต่สมัยรัตนโกศิลป์ต้นนะครับ
พอมาถึงปัจจุบันนี้ของเราชาวไทยทุกคนก็ให้ความ ความสำคัญและความจำเป็นที่คุณค่าของการสวดมนต์เนี่ย
นับว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นจุดศูนย์รวมของชาวไทยคือที่สนามหลวงเนี่ยนะครับ
ที่ว่าไม่จะเกิดพิธีกรรมใดก็แล้วแต่เนี่ย
ชาวไทยเราทุกศาสนาด้วยซ้ำก็จะมารวมกันที่นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันนี้ครับ
โดยเฉพาะการสวดมนต์ข้ามปีครับ
ก็อยากจะ ให้ลูกชาย สืบทอดทางพุทธศาสนาเพราะว่าลูกชายเป็นผู้สนใจทางด้านนี้ด้วย
แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็สอบได้นักธรรมเอกมาแล้วนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนชาวไทยปีหน้าก็ขอเชิญชวนมาที่ท้องสนามหลวงหรือวัดที่ใกล้บ้านก็ได้นะครับ
เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของทางพุทธศาสนานะครับ
ถ้าคนไทยมีศีลห้าที่ดี ลูกหลานเดินในทางที่ดีก็จะเป็นแนวทางที่ดีทำให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อยู่ในแนวทางที่ดีปฏิบัติดีทำดีคิดดีก็จะดีทุกคนครับ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับไปยังพระบรมมหาราชวังนะคะ
รวมถึงอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญ สิบสาม ประเทศไปยังพิพิธภัณฑสถานพระนคร
เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่จนถึงวันที่ หก มกราคมด้วยค่ะ
และก่อนจะผ่านข้ามคืนนี้ไปนะคะ ดิฉันขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรส่งท้ายปีเก่าให้สุขสันต์
ต้อนรับปีใหม่ให้สุขี ทั้งลาภยศเงินทองกองมั่งมี สุขเกษมเปรมปีตลอดไป
สุภานี คชพันธ์สมโพธข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ